ท้วงติงเข้ามาเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งหรือกกตที่แบบหลายๆอย่างมันมีความสับสนเช่นให้บัตรเลือกตั้งผิดเขต

มีความสับสนเช่นให้บัตรเลิกตั้งหรือปกติที่แบบหลายอย่างมีความสับสนเช่นให้บัตรเลิกตั้งผิดเขต

กรณีเดียวของวันนั้นนะคะกรณีปัญหาเดียวของวันนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของบัตรผิดเขต ยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วนะมันเกิดขึ้นกี่กรณีนะคะถ้าจะรู้ก็คือหลังจากที่ลงคะแนนเสร็จแล้วในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็เปิดกันแต่ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ว่าบัตรที่ไปผิดเขตนั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้เจตนาเจตจำนงหรือเดาไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ใดซะด้วยซ้ำไปนะคะหรือแม้กระทั่งอีกแบบเลยอีกแบบของ
ที่จะรู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เกิดขึ้นกี่กรณีคือ
ผิดทั้งซองผิดทั้งบัตรเพราะมันจะไปถูกแล้วมันจะถูกนับว่าเป็นบัตรดีใช่ไหมคะ
แต่เจตนารมณ์ของคนลง ไม่มีใครรู้นะคะ
ส่วนอีกแบบนึงคือซองผิดอย่างเดียวบัตรข้างในไม่ผิด
หรือข้างนอกซองถูกแต่บัตรข้างในผิดอันนี้จะคล้ายกัน
ก็คือจะมีผลทำให้กลายเป็นบัตรเสียนะคะ
ซึ่งก็ถกเถียงกันได้ค่ะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วอำนาจการตัดสินทุกอย่าง
อยู่ที่กรกตเพราะว่ามีกฎหมายอยู่ในมือ
ทีนี้ อันนี้คือหัวข้อเดียวและที่สำคัญคือ
เรายังไม่ได้พูดถึงหัวข้ออื่นเลยนะคะว่าเอ๊ะตกลงมีไหม
การจัดระบบการลงคะแนนแบบนี้แล้วมีคนโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
รอนานขี้เกียจเหนื่อยนะคะหายไปกี่เสียงไม่ทราบ

เพราะว่าคิดไปข้างหน้านะคะไม่รู้เท่าไหร่
สมมุติถ้าน้อยสมมุติเกิดไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ช่างไม่หรอกช่างมาเถอะช่างมาเถอะไม่เป็นไรหรอก
หรือแม้เพียงแค่หนึ่งที่เกิดจากลักษณะแบบนี้
ควรไปร้องว่าการเลือกตั้งให้เป็นโมคะไปเลยดีไหม
มีคนพูดถึงคำว่าเลือกตั้งโมคะเยอะขึ้นเรื่อยนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เราคุยกับสองท่านท่านแรก อันนี้หวั่นใจเหลือเกิน
ร้องทุกเรื่องไม่รู้จะร้องอันนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาอีกหนึ่งท่าน
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในโซเชียลมีเดียก็จะเป็น
จะเป็นที่หนึ่งที่รวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ว่าตัวเลขมีเท่าไหร่ซึ่งตัวเลขล่าสุดออกมา

ไม่ต้องถึงกับมงโคโมคะอะไรหรอกหรือเปล่านะคะ
คุณยิ่งชีพอัชชานนท์ค่ะผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ต
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอขอคร่าวๆก่อน เห็นเห็นร้องทุกเรื่อง
อันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีขู่ว่าอาจจะไปร้องเลือกตั้งโมคะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ
เพราะอันนั้นพูดก่อนวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นวันที่สิบ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องบัตรผิดซองผิดเนี่ยที่จะมีผลให้บัตรเสียเนี่ยนะคะ
มันมีหลายเรื่องคุณศรีสุวรรณเล็งไว้หรือเปล่าคะ
ก็เล็งไว้ฮะแต่ว่าต้องดูข้อมูลให้ละเอียดรอบครอบ
แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ คุยกันก่อนนะ
มันจะเข้าทางใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
เพราะอย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้จะหมดอำนาจไป
ก็ต่อเมื่อมีการเลือกตั้งมีการฟอร์มรัฐบาล
มีนายกรัฐมนตรีแล้วส่งมอบนายกรัฐมนตรีให้คนใหม่
นั่นรัฐบาลชุดนี้จะหมดอำนาจไปโดยปริยาย
อำนาจที่จะใช้มสี่สิบสี่ก็จะหมดไปโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าการเลือกตั้งเป็นโมคะ
ก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งใหม่ยืดออกไป
เดือนหกเดือนหรือครึ่งปีซึ่งเราก็จะทนทุกข์ทรมานกันไปอีก
ซึ่งในกรณีที่คือต้องได้รัฐบาลใหม่นายกใหม่ก่อนของเก่าถึงจะไป
คือเราจะยังไม่พูดถึงกรณีว่าอาจจะได้คนหน้าเก่า
ยังมีสวสองร้อยห้าสิบคือเราจะยังไม่พูดถึงอันนั้น
แต่ว่ากลไกจะยังให้เอางี้พูดถึงมสี่สี่ก็ได้

ไปถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยอำนาจตามม สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ

เพราะฉะนั้นต้นทุนของการของการที่เลือกตั้งเป็นโมคะสูงมาก
มีโมคะเนี่ยผมเองเนี่ยก็ต้องชั่งน้ำหนักนะฮะ
แต่หลายเรื่องแล้ว ค่ะมาที่คุณยิ่งชีพค่ะ
คุณยิ่งชีพตัวเลขที่ออกมาส่วนใหญ่ที่เป็นข่าว
ที่สรุปในช่วงวันสองวันของไอลอร์ชัดเจนสุด
ซึ่งสมมุตินะคะสมมุติดิฉันเชื่อของไอลอร์หมดเลยนะ
นิดเดียวเองนะเอออะนิดเดียวเองนะคะบัตรผิดเนี่ย
บัตรผิดเขตเนี่ยครับ ก็คือคืออย่างนี้นะคือจริงแล้วเนี่ย
ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำข้อมูลเรื่องนี้หรอก
ไม่เคยคิดเลยนะครับแต่ว่าเราเห็นว่าเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ย
มันมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็พอดีเราก็เห็นตัวเลขว่า
วันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยโหเขตหนึ่งเป็นหมื่นคนเนี่ย
แล้วมันเป็นเขตที่มันก็ไม่ได้ไกลบ้านพักที่อยู่อาศัยเราเกินไป
เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันไปดูไปดูกันสักหน่อยดีกว่า
ก็คือเราไม่ได้มีระบบชัดเจนว่าเราจะเก็บข้อมูลอย่างไรบ้าง
แต่ว่าพอเรื่องแจกบัตรผิดเนี่ยมันมาตั้งแต่เก้าโมงกว่าสิบโมง
มันก็เห็นแล้วที่คนพูดกันเรื่องบัตรผิด
ตอนนั้นก็เริ่มซีเรียสนะครับแล้วก็มีคนที่รู้จักกันเองนี่แหละ
เขาก็ถามเขามาว่าทำไมเขาได้บัตรแบบนี้
ตอนนั้นก็ตกใจมากตกใจมากก็ยังทำอะไรไม่ถูก
จนพอบ่ายเนี่ย ก็เห็นเรื่องนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
แล้วก็นั่งนั่งนับผมนั่งผมผมนั่งนับอยู่ออนไลน์
ผมไม่ได้ไปลงสนามมีทีมไปลงสนาม
ครับผมก็นั่งนับอยู่ออนไลน์แล้วก็เห็นเฉพาะออนไลน์เนี่ย
ก็หลัก สิบยี่สิบ เคสนะครับแล้วก็ตอนนั้นในสนาม
ก็มีเจ้าที่ที่ไปที่เขตห้วยขวาง
ก็บอกว่าเจอคนหนึ่งเจอกับตัวเจอตรงหน้าเลย
ที่เขากำลังร้องเรียนอยู่ว่าบัตรผิดเมื่อกี้

ที่เราจะสามารถประเมินได้ตั้งแต่แรกนะครับ
ก็เลยทำแบบฟอร์มออนไลน์ขึ้นมาสด
ตอนช่วงช่วงบ่ายวันวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็เปิดให้คนที่ได้รับบัตรผิดเนี่ย
เท่าที่จำได้ว่าตัวเองรับบัตรผิดเนี่ยมาช่วยกันกรอกข้อมูลนะครับ
ก็เท่าที่ข้อมูลที่ทราบนะครับ
ก็คือถึงวันนี้เนี่ยมีคนมากรอกข้อมูลแล้วเนี่ย

แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า หนึ่งร้อยสิบ คนเนี่ยมาจาก แปดสิบ หน่วยเลือกตั้ง
คือมันไม่ได้ว่ามีหน่วยเดียวแล้วแจกไปผิดไปแปดสิบคน

ก็คือเรียกว่าเกิดขึ้นเป็นการทั่วไปทุกจังหวัด
ไม่ได้เกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งเป็นการเฉพาะ
แต่ว่าใน แปดสิบ เนี่ยก็โอเคมีมีคนที่ไปลงที่เขตจตุจักรในหกคน
ที่เขตห้วยขวางเนี่ยสิบคน เขตลาดพร้าวสี่คน
แต่ว่าก็มีจังหวัดอื่นอีกกระจายกระจาย
เรียกว่ากระจายใจบางจังหวัดคนเดียวหลายคนนะครับ
คุณศรีสุวรรณขออนุญาตคุณนิดเดียวคุณศรีสุวรรณเดี๋ยวขอนั่งฟังข้อมูลของเขานิดนึงเพื่อ
เพื่อให้นักกฎหมายดูว่า จะไปร้องไหมครับผม
คุณยิ่งชีพเรียนแทรกนิดเดียว ถ้าสมมติสมมตินะคะเราเชื่อตัวเลขนี้ ได้ครับ
แล้วมันออกมาประมาณนี้ไม่มากกว่านี้เยอะสมมุติประมาณสักร้อยกว่า

คำถามคือว่ามันถึงกับต้องถกเถียงกันไหมว่าไปร้องเป็นโมคะไหมเลือกตั้ง

โมคะหรือไม่ผมผมไม่ทราบเนาะแต่ว่า ผมเรียนอย่างนี้ว่าตัวเลขร้อยกว่าเนี่ย เชื่อถือไม่ได้
คือร้อยกว่าเนี่ยคือคนที่มากรอก คนที่ไม่ทราบเลยว่ามีที่ไหนให้กรอกมี
คนที่ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตเขาก็ไม่เห็นว่ามันกรอกอย่างนี้ได้
ก็มีคนที่ถึงวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้บัตรผิดเนี่ย
เพราะว่าเขาเขาจำโลโก้จำชื่อพรรคเดินเข้าไปเจอโลโก้เจอชื่อพรรค
เขาไม่จำเบอร์เขากาเขาเดินออกมาเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบัตรผิดเนี่ย
โอ้ไม่รู้เท่าไหร่มหาศาลเพราะฉะนั้นเรายึดตัวเลขร้อยนี้ไม่ได้เลย
แต่ผมคิดว่าร้อยหนึ่งเนี่ยสิ่งที่มันบอกได้คือต้องเสด็จต่อไป
ลองแจกแจงให้ฟังหน่อยจะได้นึกภาพร่วมกันออก
เนี่ยเราก็ถามเขาว่าเมื่อคุณได้รับบัตรผิดเนี่ยคุณคุณขอแก้ไหม
ก็มี ห้าสิบหก คนที่ไม่ได้ขอแก้นะครับแล้วก็อีก ห้าสิบสี่ คนที่ขอแก้
นะครับอาพอในในบรรดาห้าสิบ ห้าสิบสองขออภัยครับห้าสิบสองคนที่ทักท้วงไปว่าบัตรผิดนะครับขอแก้
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนให้ ยี่สิบสอง คนนะครับแล้วไม่เปลี่ยนเนี่ยยี่สิบ คน
เดี๋ยวขอแทรกขอขออภัยที่ไม่เปลี่ยนให้แปลว่าอะไรคะ
ไม่เปลี่ยน ให้ คือ เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีผลหรือหรือแบบ
ใช่ครับ ไม่เปลี่ยนให้ ยี่สิบ คนนะครับเขาก็ผมก็ถามเขาว่าเพราะอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอบมาว่าเพราะอะไรก็มีหลากหลายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตอบมาบ้างว่า ให้กาตามชื่อพรรคไปกากาไปเถอะนะครับ
เจ้าหน้าที่บางคนตอบว่ากาบัตรมีแบบเดียวใช้ด้วยกันได้หมดกาไปเลยนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่บอกว่า มีคนอื่นรอคิวเยอะกาไปเถอะนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าจะเปิดกล่องตอนห้าโมงแล้วมาแก้ไขให้นะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่บอกว่ารู้แล้วว่าผิดขอโทษด้วยแต่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
มีทางเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าบัตรจะเสียและขอโทษ
และมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าแบบนี้ก็บัตรก็ไม่เสียนะครับ
ก็คือมีหลากหลายเรียกว่าไม่มีมาตรฐานนะครับ
ก็คือตรงนี้พอจะบอกได้ว่า เป็นขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติแต่ละคนหน้าหน่วย
เขาเข้าใจอย่างไรเขาคิดอะไรออกเขาก็ปฏิบัติไปตามนั้น
โดยที่พูดง่ายๆคือว่า ไม่มีมาตรฐานในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน
อันนี้คือกลุ่มที่บอกว่าทักท้วง
นี่คือกลุ่มที่บอกว่าทักท้วงแล้วไม่ได้เปลี่ยนแล้วไม่ได้เปลี่ยน

แต่ที่ไม่ได้เปลี่ยนก็คือเหตุผลหลากหลายเหล่านี้

เดี๋ยวคุณยิ่งชีพเดี๋ยวกลับมาลักษณะแบบนี้ต้องไปร้องไหมคะ
ก็เป็นปัญหาที่ผมคิดว่าคนทั้งประเทศเองก็น่าจะข้อนประเทศมากกว่านะฮะ
ที่มีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจวิธีการบริหารจัดการเลือกตั้ง

เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วก็เราพูดกันถึงในยุคปฏิรูปการเมือง
ซึ่งเราคาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งแรกของการปฏิรูปการเมืองเนี่ย
กรกตซึ่งเป็นชุดใหม่ด้วย
ซึ่งถอดด้ามแล้วก็มีคุณสมบัติของกรกตเนี่ย
ก็ประเภทสุดยอดนะครับ
น่าจะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างงดงามแล้วก็อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
โดยเฉพาะการฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่
ก่อนที่จะมานั่งปฏิบัติงานอาจจะต้องมีการซักซ้อมกัน
แต่ผมไม่ได้ยินข่าวเรื่องเหล่านี้เลยนะ ผมไม่ได้ยินข่าว ครับ
แต่ทราบแต่เพียงแต่ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ของของ
กรุงเทพมหานครขององค์กรปกครองท้องถิ่นหรืออำเภอจังหวัดเนี่ย
ให้หยุดงานให้ทำโอกันเนี่ยหลังเวลาเลิกเรียนเป็น
เป็นเป็นเดือนก่อนที่จะมาถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะเป็นเดือน
แต่ผมไม่แน่ใจว่าให้ทำโอกันสองสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย
เพื่อทำอะไรกันนะฮะมีการฝึกซ้อมเรื่องนี้กันหรือเปล่านะครับ
มันจึงเกิดความผิดพลาดล้มเหลวอย่างนี้
ข้อมูลอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นเพียงอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึงด้วยซ้ำไป
ของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด
แล้วเราจะไปหวังพึ่งอย่างไรว่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย

เมื่อสักครู่นี้คือที่รู้ทักท้วงแล้วมีได้เปลี่ยนและไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนที่บอกว่าเหตุผลที่เจ้าที่บอกเป็นประมาณนี้

มีที่น่าสนใจอีกนะครับก็คือคนที่เรียกว่าน่าเศร้าแล้วกัน

คนที่เล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้ขอเปลี่ยนเลย
ถามว่าทำไมนะครับไม่ได้ขอเปลี่ยนเพราะว่า

กว่าจะถึงก็อยากจะกลับแล้วนะครับ
มีทั้งคนที่บอกว่า คิดว่าเจ้าหน้าที่จะต้องแจกบัตรที่ถูกต้องมาให้
มีคนที่บอกว่าก็เชื่อใจในเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มีคนที่บอกว่าเลือกตั้งเป็นครั้งแรก
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกันนะครับ
ก็เลยเลือกไปแล้วก็พอกลับมาเช็ค

มีคนหนึ่งบอกว่า สาเหตุที่เขาไม่คิดว่าผิด
เขาเลยไม่ได้ทักทวงเพราะว่าเขาเห็นว่า
ทั้งแถวของเขานั่นน่ะทั้งหน่วยอะ
ฉีกบัตรจากเล่มเดียวกันหมดนะครับ
ซึ่งก็แปลว่าผิดผิดเยอะและเยอะแยะในหน่วยนั้นน่ะ
น่าจะผิดหมดทั้งก่อนหน้าเขาและหลังจากคนคนนี้ไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเชื่อที่ท่านนี้เล่าให้ไอลอฟัง
เท่ากับว่าก็จะมีคนอีกจำนวนหนึ่ง

ที่มาลงทะเบียนบอกไอลอว่าเกิดปัญหา มีแน่

คือมีเยอะแน่คนที่เขาจำชื่อพักจำโลโก้พัก
แล้วเดินเข้าไปแล้วหาชื่อพักหาโลโก้พักเจอ
แล้วก็กาแล้วก็กลับบ้านเขาไม่รู้ซ้ำว่าบัตรเขาผิด
คือผมแปลกใจว่าทำไมต้องมาฉีกเล่มในหน้างาน

มันรู้ตัวบุคคลที่จะมาใช้สิทธิ์แล้ว
แล้วก็แต่ละคนก็จะอยู่ในเขตเลือกตั้งที่ไม่เหมือนกันเลย
ทั่วประเทศ สามร้อยห้าสิบ เขตอาจจะไม่อยู่ในพื้นที่เดียว
สมมุติว่าที่ห้วยขวางใช่ไหมครับ
ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องเตรียมซองของแต่ละคนไว้

ว่าจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้
ฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งฉีก

คือแล้วหน่วยหนึ่งรับคนเป็นหมื่นนี้จุกนะคะ
ครับคือคือในหน่วยหนึ่งสมมุติว่า
บางกะปิหกหมื่นใช่ไหมมันก็จะ แยกเป็นหน่วยย่อยข้างใน

แต่ว่าแยกเป็นหน่วยย่อยไปตามจังหวัดตามอะไร

แต่ไอ้คนย่อยเนี่ยคือสมมุติว่าเราเป็นจังหวัดแพร่ใช่ไหมครับ
แพร่เนี่ยเดินโหตามคิวมาเพราะว่ามันต้องแยกกันยุ่งมาก
พอมาถึงโต๊ะแพร่แล้วเนี่ยแพร่มีสองเขต
คนที่ฉีกบัตรจังหวัดนี้
คนนี้ถ้าผิดเนี่ยก็จะผิดทั้งจังหวัดนั้นของสถานที่นั้น
ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเขาได้รับการทักท้วงแล้วเขาเข้าใจใหม่แล้ว
แล้วเขาเปลี่ยนตั้งแต่ถูกทักท้วงเป็นต้นไปมันก็ยังดี

เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แต่ถ้าเกิดหน่วยไหน

กกตส่วนกลางเนี่ยไม่ได้ย้ำกับเจ้าหน้าที่ทุกคน
ทั้งนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากว่า
แต่ละเขตเนี่ยบัตรไม่เหมือนกันและเบอร์ไม่เหมือนกัน
เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากว่าจะมีความผิดพลาดในวันนั้น
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้รับการย้ำจากกรกตให้ชัด
เขาจึงเข้าใจแตกต่างกันไป คนที่เข้าใจว่า
เหมือนกันหมดแล้วบอกกับประชาชนอย่างนี้ก็ยังมี
เดี๋ยวนะคะเรียนเอางี้นะถ้าพูดภาษาเราชาวบ้านเนี่ย
คือจริงบัตรมันมีสามร้อยห้าสิบแบบถูกป่ะ

เพราะแต่ละเขตมันของใครของมันนะคะ
เพราะฉะนั้นบัตรเนี่ยมันจะสามร้อยห้าสิบแบบ

ซึ่งอันนี้ที่คุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกต

เพิ่งไปนั่งฝึกอบรมวันนี้วันแรก

แต่เขาทำงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมครับ เอ้า

แล้วเขารู้ไหมคะวันที่สิบเจ็ดเกิดปัญหาอะไรขึ้น

การเลือกตั้งแม้ว่าจะหนึ่งคะแนนเสียงเนี่ย

ในการแสดงสิทธิเสรีภาพ
ของประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือก

มันมีหนึ่งเดี๋ยวคุณยิ่งชีพให้สรุปขมวดนิดนึงค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะให้ฟังบางส่วนที่รอง

ย้ำอีกทีเอาเอาเป็นว่าภาพรวมนะครับก็คือจากคนที่ร้องเข้ามาเนี่ย
ครึ่งหนึ่งได้ทักท้วงว่าบัตรผิดหน้างาน
อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ทักท้วงเพราะไม่รู้หรือว่าเชื่อเจ้าหน้าที่นะครับ
ครึ่งหนึ่งของคนที่ทักท้วงเนี่ยได้รับการเปลี่ยน
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆกันเลยสารพัด
แล้วแต่แตกต่างกันไปว่าเจ้าหน้าที่แต่ละที่ก็คิดเห็นแตกต่างกันไป
เรียกว่าอ้างอะไรก็ได้ให้ให้คนนั้นยอมจบเรื่องก็อ้างไปนะครับเป็นแบบนี้
ซึ่งดิฉันเข้าใจหรือเข้าใจถูกไหมหรือว่าดิฉันคิดแง่ร้ายเกินไปว่า
น่าจะเกิดมากกว่านี้

มากไหมคะคาดการณ์พอได้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามีคุยกันแต่ว่าประเมินไม่ได้
แต่ก็ไหนก็มีโอกาสมาออกรายการคุณจอมขวัญ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้คนที่
อาจจะเพิ่งดูข่าวแล้วเพิ่งคิดได้ว่าเฮ้ยของฉันผิดหรือเปล่าเนี่ย

ซึ่งเดี๋ยวนะคะคือเราจะรู้ในวันที่ยี่สิบสี่ตอนเปิดนะคะตอน
เปิดนับเพราะว่าตัวซองมันจะถูกเปิดที่เขตของตัวเองด้วยเนี่ยนะคะ
คือวันนั้นอาจจะรู้ในกรณีที่บัตรผิด

มาเขตนี้มันต้องไม่ใช่เขตนี้สิ
ที่นี่มีผู้สมัครสามสิบคน

เพราะฉะนั้นเราจะรู้ซึ่งโดยปกติแล้วกรกตจะต้องบันทึกไว้ไหมคะ
ว่าบัตรเสียในแต่ละแบบมันเป็นเสียแบบไหนยังไงบ้าง
เขาจะบันทึกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เราจะเห็นในวันที่ยี่สิบสี่ตอนนับคะแนน
ถูกต้อง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเขารู้แล้วเนี่ยว่าผิดพลาดมาจากกระบวนการของกกตเองเนี่ย อะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขาจะโชว์ข้อมูลตัวนี้ต่อสาธารณะหรือไม่อันนี้เราต้องช่วยกันติดตาม
ไม่โชว์ได้ด้วยเหรอ ครับ เดี๋ยวมาคุยกันได้
ไม่โชว์ สักครู่ค่ะ ไม่โชว์ได้ด้วยเหรอ ครับผม
ไม่ถึงว่าตัวเลข เสียแต่ไม่ ไม่บอกสาเหตุว่าเสียนั้นคืออะไรบ้าง อ่า เออ
บอกแค่ว่าบัตรเสียรวม แต่ไม่บอกว่าแต่ละเสียเนี่ยเสียจากอะไร ถูกต้อง
ถูกต้อง โอ้ค่ะสักครู่ค่ะ
อันนี้ถ้าผมเปรียบเทียบกับกฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือ
กฎหมายจราจรเนี่ยนะครับถ้าหากว่าวิเคราะห์นะครับ
อันนี้วิเคราะห์เพื่อเป็นแนวคิดเฉยนะครับยังไม่ได้มีการอะไร
ผมว่าถ้ารถชนกันเขาเรียกว่าประมาทร่วมไหม

กรณีนี้ทางเจ้าที่ที่จ่ายบัตรผิดและยืนยันว่าผู้มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ
แล้วก็ตัวผู้มีสิทธิ์เองก็ไม่รักษาสิทธิ์ก็ถือประมาทร่วมพอได้ไหมครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยบัตรเมื่อไปถึงจะรู้ว่าผิด

ทำการคัดแยกส่งเขตถูกนะครับแต่พอตัดออกมาแล้วเป็นบัตรไม่ใช่เนี่ยนะครับ
ผิดเขตเนี่ยอันนี้ระเบียบกรกตที่ออกมาเนี่ยก็คือ
จะวิจัยว่าบัตรนี้เป็นบัตรเสียเพราะว่าส่งคืนไปนับคะแนนในที่เลือกตั้งแล้วไม่ได้นะครับ
อันนี้สิ่งที่ท่านวิจารณ์กันมาถูกหมดเลย
ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ต้องเดินตามกฎหมายนะครับมัน
ทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ
คือจะรู้ก็ต่อเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตอนสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
แต่ตอนนี้ที่เรากำลังคัดแยกอยู่เนี่ยเราคัดแยก
ดังนั้นเนี่ยเราจะส่งซองที่ระบุจ่าหน้าซองไปยังเขตสามร้อยสิบ
เขตที่ระบุไว้หน้าซองนะครับ
ส่วนจะทราบว่าบัตรข้างในถูกหรือผิดเนี่ย
จะทราบก็ตอนนับคะแนนแล้วนะครับ
ซึ่งกฎหมายก็บอกว่าถ้าบัตรเลือกตั้งที่มาจากนอกเขตเนี่ย

ให้แทงว่าเป็นบัตรเสียเป็นบัตรเสียประเภทหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวอาจจะเทียบเคียง
อาจจะยังไม่เข้าใจที่ท่านเทียบเคียงกฎหมายจราจรนะคะ
ขอความรู้ค่ะว่าถ้าส่งไปผิดเขต
แล้วมันเท่ากับบัตรเสียเท่ากับว่าเรา
เราลืมมองสถานการณ์จริงไปหรือเปล่าคะ
ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดจากประชาชนฝ่ายเดียวนะคะ

คือเจ้าของสิทธิ์ก็รักษาสิทธิ์นะครับ

ผมเรียนได้ว่าวันเมื่อวานนี้มีมากนะครับ

อย่างที่พี่สมศรีบอกในต่างประเทศก็เปลี่ยนบัตรให้เมืองไทยเขาก็เปลี่ยนนะครับเมืองไทยก็
ไม่ได้น้อยหน้ามาจากต่างประเทศที่พี่สมศรีกับผมไปดูงานมาเหมือนกันนะครับเราเปลี่ยนบัตรให้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าสิทธิในการโต้แย้งที่ว่านั้นเมื่อกรรมการบอกว่าเอ้ยกากาไปเถอะนะครับซึ่งประโยคนี้มันฮิตอยู่ในโซ
ซึมไปหมดแล้ว เอ่อเราลืมเรื่อง
ความสำนึกรับผิดชอบของคนทุกคนหรือเปล่านะครับ
ทุกคนต้องมีสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่และสิทธิของตัวเองนะครับ

ด้วยนะครับ นานๆจะเลือกตั้งสักทีเนี่ยแปดปีมีตอนนี้แปดปีเนี่ยมาแล้วนะครับ
กฎหมายคนที่ประจำอยู่ตามหน่วยได้เหรอคะ
คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจหรือว่ามีความมั่นใจเหมือนกันหมดนะคะ
คำถามทำไมประชาชนคนอื่นที่เขาเปลี่ยนได้
คำถามก็คือคนที่บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วมาโพสต์ในแสดงทักษะทางสื่อโซเชียลเนี่ย
เป็นดูแล้วบุคลิกไม่ได้ด้อยกว่ากรรมการประจำหน่วยหรอกผมว่านะ
คนที่บอกว่ากากาไปเถอะแล้วมาโพสต์ผ่านโซเชียล
ผมดูบุคลิกลักษณะแล้วท่วงทีวาจาแล้วเนี่ย
ผมคิดว่า ผมนิยมชมชอบคือเขาเป็นคนไทยที่กล้าแสดงออก นะครับ
แต่ว่ามันผิดกันอยู่ที่เดียวว่าเขาไม่แสดงออกตอนที่เขารู้ว่า
คนทำผิดต่อเขาแล้วเขาไม่ ยืนยันความถูกต้องของเขา
อ่านี่คือคำให้สัมภาษณ์ของรองนัทนะคะรองเลขากกตเมื่อวานนี้

ครับ ฟังแล้วก็งงๆ
แต่ว่าก็ เอาประเด็นเอาประเด็นไหนก่อนเพราะว่าจริงมันมีอยู่อยู่สองสามเป้านะคะ

ข้อเท็จจริงเลยก็คือว่า มันมีหลายคนที่เขาทักทวงแล้ว
และได้ยืนยันแล้วเนาะและแต่ว่ากรรมการก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับ
แต่ว่าที่น่าเศร้าใจก็คือหลายคนเนี่ยเขาไม่ทราบจริงนะครับ
แล้วก็เขาก็เชื่อคนที่เขาบอกมาว่า
เขาเชื่อใจในในเจ้าหน้าที่ แล้วเขาก็เชื่อ
มีคนที่เขาบอกว่าเขาเชื่อใจเพราะเขาเห็นว่า
ทุกคนในแถวเนี่ยได้รับบัตรจากเล่มเดียวกันหมดเลยเนี่ย
แหมมันก็จะบอกว่าประชาชนจะต้องมีหน้าที่ถึงขนาดนั้น
มันก็น่าจะเยอะไปหน่อยนะครับ
จริงอย่างไอลอร์ทำงานในแง่ของภาคประชาชน
คือคือคิดว่าจริงแล้วประชาชนควรจะแบบไม่ยอมไหม
ผมคิดว่าเราควรจะต้องทักท้วงนะครับแต่ว่าถ้า
พอพอเขาไม่เปลี่ยนให้เราก็ยังต้องแบบ
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ขนาดนี้ไหม?
มันก็เป็นธรรมชาติของคนที่เขาจะต้องรู้สึกว่า
เขารู้น้อยกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ

แล้วทุกคนยืนยันเหมือนกันหมดว่าให้กาไปอย่างนี้

เขาก็ต้องรู้สึกว่าเขารู้น้อยกว่าคนที่อยู่ตรงนั้น

คุณศรีสุวรรณค่ะในประเด็นเรื่องของการโต้แย้ง
เมื่อกี้ผมท้วงติงเรื่องตัวการเรื่องของความผิดร่วมเนี่ย

แต่เป็นเรื่องของการปกป้องรักษาสิทธิของ

ดังนั้นการที่ทำอย่างนั้นอย่างที่ว่า
คือพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
สำหรับการที่จะมาทำให้
ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ใช้สิทธิของตัวเองอย่างเต็มที่
ไม่ใช่มาอ้างว่าผู้ใช้สิทธิ์เองก็ผิด

ผมว่าไม่ใช่ แต่เรียนเข้าใจมิติที่รองนัดบอกนะคะ
คือเอ้าก็จะไปยอมเขาทำไม
ก็รู้ว่าผิดก็จะไปยอมทำไมล่ะ
ก็พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงเนี่ยก็ยื่นบัตรให้นะฮะ

เราก็คิดว่าการเตรียมการของพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครบถ้วนถูกต้องแล้วแล้วเมื่อมาดำเนินการอ้าวมันผิด
ก็ลองไปทักท้วงทักท้วงก็อย่างที่
น้องว่ามีพนักงานเจ้าหน้าที่มาลุมล้อมอย่างโน้นอย่างนี้
แล้วประชาชนคนธรรมดาเขาจะไปโต้เถียง

เขาเรียกว่าความผิดในฐานะตัวการก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่

ส่วนชาวบ้านเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้เอ่อ
เขาเรียกอะไรผิดผิดพลาดพลั้งเผลอนะครับ

จากการทำให้เขาไม่ได้ใช้สิทธิที่เขาควรจะได้ใช้อย่างสมบูรณ์

ก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเขาไม่ได้ทักเลยนะครับ
คนที่ทักเนี่ยครึ่งหนึ่งได้เปลี่ยนครึ่งหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนนะ

แล้วเราท่องไปว่าเราจะต้องกาพักอะไร
จำโลโก้ไปแล้วเรารับบัตรมา
เราเดินไปที่เคาน์เตอร์เรากาพักนั้น
แล้วไปหย่อนเนี่ยมันไม่มีตรงไหนประมาทเลยนะครับไม่มี

ไม่เคยมีใครบอกเลยหรือติดป้ายหรือสอนกันว่า
ประชาชนรับบัตรทุกครั้งต้องตรวจสอบให้ดีว่า

คำสอนนี้ไม่เคยมีอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยอืม
แล้วเราต้องรู้เองไหมเออเราต้องรู้เองไหมคะในฐานะประชาชนเราต้องรู้เองไหมคะ

บัตรเนี่ยมันต้องไม่เหมือนกันต้องระวัง
แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนมีหน้าที่ต้องตรวจสอบ

จะมาอ้างว่าเจ้าหน้าที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง

เป็นหน้าที่ของกรกตที่จะต้องฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่
ไม่ฉะนั้นเราก็ไปเอาเด็กจบปสี่ปหก
มาทำหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้สิ

เอาชาวเมียนมาร์มาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้สิ
ไม่สิจะไปถึงนั่นทำไมล่ะคะ

คือสุดท้ายแล้วนะคะขอเพราะ

คือที่รองนัทบอกเนี่ยคือกรกตเนี่ย
ต่อให้รู้ว่าต้นเหตุมันมาจากอะไร
แต่สุดท้ายแล้วกรกตก็ต้องยึดตามกฎหมายและอักษร

คือหมายถึงว่าถ้าบัตรมันดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย
เขาต้องขานเป็นบัตรเสียเขาคงขานเป็นบัตรดีไม่ได้นะครับ

ทำไมห้าโมงไม่ไปเปิดออกมาแล้วมาดูกันว่าอันไหนแจก

สี่ระดับนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ

ไม่ใช่ร้องโมคะเนอะ

เดี๋ยวช่วงหน้าลองข้อเรียกร้องดูนะคะซึ่ง
เอางี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนคืออย่างไรก็แล้วแต่

ตามกฎหมายที่เขียนให้อำนาจไว้นะคะ

แต่ข้อเรียกร้องที่พอจะ

ต่อให้เหตุการณ์มาจากต้นทางอย่างไรก็แล้วแต่

เท่ากับบัตรเสียนะคะไม่สามารถ
จะเปลี่ยนได้นะวันนี้นะเรียนใช้คำวินิจฉัยของท่าน

ครับผมคือท่านทางกรกตบอกว่า
กฎหมายไม่ได้ให้เขาทำอะไร คือผมไม่ได้คิดว่าเขาควรจะต้องเปิดหีบขึ้นมาแล้วลื้อออกมาแล้วนับใหม่นี่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยที่เขาทำได้แล้วควรจะทำก่อนตั้งแต่วันอาทิตย์หรือวันจันทร์แล้วเนี่ย อ่า
ก็คือเขาต้องออกมาขอโทษก่อนนะครับคือในระดับปฏิบัติเนี่ย
หลายหน่วยเนี่ยเขาได้ขอโทษประชาชนคนนั้น

กกตส่วนกลางเนี่ยที่มีความหละหลวม
ในการประสานงานและการทำความเข้าใจ
กับเจ้าหน้าที่เนี่ยในนามของกรกตส่วนกลาง

ต่อสาธารณะและขอโทษต่อผู้ใช้สิทธิ์ทุกคน

นี่ข้อแรกนะครับทำง่ายสุดทำได้เลยนะครับ
ทำหลังจากจบรายการนี้เลยก็ได้นะครับ

คุยกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติเนี่ย

ใครบ้างที่วันนั้นน่ะมีหน้าที่แจกบัตร

แล้วคุณแจกมั่วไปคุณไม่ได้แจกคนตามเขต

ไม่มีความผิดบอกบอกความจริงมาก่อนนะครับ

คนนี้แจกทั้งวันเลยเนี่ย

เอาต้นคั่วมาดูกันคุณแจกเขตหนึ่งเท่าไหร่

แล้วดูผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ

มันก็พอจะประเมินความเสียหายได้นะครับ

ระดับที่สามที่ที่ควรจะถามก็คือว่า

แต่ว่าพอนับเป็นบัตรเสียแล้วเนี่ยคุณต้องเก็บข้อมูลว่า
ไอ้บัตรเสียเพราะว่ามันบัตรผิดเขตเนี่ย

มันสามารถเก็บข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ว่า

คนมันเลือกเบอร์นี้โอ้โหชัดเจนยาวมา

ผลการเลือกตั้งออกมาไอ้ส่วนที่ผิดอะ

ถ้าเกิด มีบัตรผิดรวมๆแล้ว
ก็สองร้อยใบสมมุตินะครับ อ่าแล้วคะแนนที่หนึ่งมัน สี่หมื่น ที่สองหมื่นเดียว อ่า
มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงผลไม่ได้มากนักนะครับก็อาจจะไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าเกิดมีบัตรผิดถึง ห้าพัน แล้วมันตัดกันอยู่ที่ชนะกันแค่พันพันเสียงเนี่ย
ผมคิดว่าก็ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ในเขตนี้นะครับนี่คือข้อเรียกร้องข้อที่สี่คือ
ถ้าคะแนนมันคะแนนชนะกันไม่เยอะแล้วบัตรผิดเนี่ยเยอะเป็นความผิดของกรกตเองต้องจัดการเลือกตั้งใหม่
แล้วกกตต้องเป็นผู้รับผิดชอบด้วย ครับต้องต้องมีความรับผิดต้องมีความรับผิดด้วยครับ ประเมินผลกระทบ
ข้อนะออกมาขอโทษค้นหาความจริงประเมินเบื้องต้นเนาะต้นคั่วกับชื่อลงทะเบียน
แล้วก็เก็บข้อมูลบัตรเสียในกรณีที่ผิดเขตแล้วก็ดูด้วยว่ามันส่งผลต่อผู้สมัครเขาหรือไม่
ถ้าส่งผลคงต้องจัดเลือกตั้งใหม่โดยกรกตเป็นผู้รับผิดชอบ

ผมคิดว่ากตต้องรีบถอดบทเรียนในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยโดยด่วน
แล้วก็รีบสรุปนะครับแล้วก็นำประเด็นปัญหาต่าง
เหล่านั้นมาอธิบายให้กับสาธารณชนได้รับฟัง
อธิบายโดยต้องอาจจะซื้อสื่อหรือใช้โทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจ
นะฮะทั้งประเทศเลยมีเวลาวันพฤหัสกับวันศุกร์อีกสองวัน
มานำเสนอประเด็นต่างเหล่านี้แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ
อาจจะทุกเวลาสามมื้อเช้าครั้งหนึ่งกลางวันครั้งหนึ่งเย็นครั้ง
หรือจะเอาตอนดึกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่า
กระบวนการที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยเราปิดจุดบอดจุดบกพร่องต่างๆทั้งหมดแล้ว
ที่เราคิดว่าจะมีแล้วเคยประสบมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับ
และสุดท้ายผมเห็นด้วยกับข้อหนึ่งก็คือกกตทั้งเจ็ดคนต้องออกมาขอโทษประชาชน
ที่ทำผิดพลาดล้มเหลวไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
อย่าคิดว่าขอโทษประชาชนมันจะทำให้เสียศักดิ์ศรีของท่านทั้งหลาย
แต่ท่านทำตัวเงียบไม่ทำอะไรเลยแล้วออกมาข่มขู่ประชาชนว่าจะฟ้องร้องถ้ามีการหมิ่นประมาทโน่นนี่นั่นเนี่ย
ผมคิดว่าไม่สร้างสรรค์อย่างนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยจะทำไปสู่ นำไปสู่ การที่ประชาชนจับผิดแล้ว
ก็อาจจะมีการร้องเรียนกล่าวโทษและในที่สุดก็นำไปสู่การร้องต่อสารขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ

มันจะไปเข้าทางใครคนใดคนหนึ่งที่อยากจะ
มีอำนาจสืบทอดต่อไปโดย

ไม้ต่อให้กับนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ซึ่งผมไม่อยากทำอย่างนั้น
ถ้าจะอยากได้วันพระรหัสสบดีและวันศุกร์

ท่านเลขาก็มาได้ท่านรองเลขา ทั้งหกทั้งเจ็ด จริง
ตั้งหลายวันแล้ว ค่ะ ได้หมดเลย ใช่ คือคือผมอยากให้เจ็ดกกตนี้ออกสื่อให้เยอะ
อธิบายให้กับประชาชนได้เข้าใจกระบวนการวิธีการ
นะครับณวันนี้เนี่ยไม่ทำอะไรกันเลยเนี่ย
มีตั้งเจ็ดคนถ้าอย่างนั้นเหลือเลขาธิการคนเดียวพอจบ

ผมเห็นด้วยกับคุณศรีสุวรรณเลยที่บอกว่า
เขายังมีเวลา สี่ ห้า หก วันที่เหลือเนี่ย
เขาต้องแสดงเจตนาชัดเจนว่าจะแก้ไข

นะครับนี่เป็นหน้าที่เลยที่ต้องพยายามทำ
คือตอนนี้เนี่ยผมเรียนว่าเราต้องยอมรับว่า

แล้วไม่ว่าผลมันจะออกมาฝ่ายไหนชนะเนี่ยในเมื่อคนไม่ไว้ใจกกตเนี่ย
มันจะทำมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในผลการ เลือกตั้ง ถูกต้อง
และความความเสถียรภาพทางการเมืองความเชื่อมั่นทางการเมืองในอนาคตอย่างมาก
นะครับกกตถ้าทำอะไรได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนก็ทำเถอะครับ
ไม่ใช่ออกมาโทษประชาชนว่าประมาทร่วมหรืออะไรแบบนี้
คืออย่างนี้นะคะคือจนถึงตอนนี้เนี่ย
ในส่วนของทางคุณยิ่งชีพเนี่ยสิ่งที่ข้อเรียกร้องมาเนี่ยนะคะ
ขอโทษก่อนค่ะขอโทษก่อนแล้วหาความจริงหาความจริง
คือแต่เรื่องพวกนี้มันเพิ่มขั้นตอนและงานกรกตเยอะมากเลยนะคะ
ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว
จะทันไหมอะ ไม่ได้ต้องเสร็จวัน
นี้ไม่ต้องเสร็จวันนี้ หาความจริงไม่ต้องเสร็จวันนี้ คือถ้าจะ
ทันถ้าศรีสุวรรณเป็นกรกตจะทำทัน
แล้วดิฉันควรจะถามว่าอะไรต่อ

กระบวนการหาความจริงกระบวนการเก็บข้อมูลว่าบัตรเสียเสียเพราะอะไร
มันสามารถทำในเวลา หนึ่ง สอง สาม อาทิตย์หลังการเลือกตั้งได้

สมมุติมาบอกว่ามีบัตรเสียเท่าไหร่เนี่ย
คือกรกตไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ใช่ไหมคะ

คือแค่เป็นภาพรวมของบัตรเสียทั้งหมด
ผมคิดว่าโดยดีเทลเนี่ยว่าเสียอะไรบ้างเนี่ย

แต่ว่าอาจจะพูดภาพรวมว่าเสียกี่พันกี่หมื่นบาทอะไรต่างเหล่านี้มากกว่า
แต่จริงใจผมเนี่ยต้องการให้บอกดีเทลเลย
โดยดีเทลเนี่ยสงสัยต้องใช้พรบข้อมูลข่าวสารไปขอโดยตรงกับกรกต.
เพื่อมานั่งดูด้วยไอ้เสียไปเนี่ยมีมูลเหตุมาจากวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับก็คือถ้าบริสุทธิ์ใจและอยากแก้ไขก็ควรจะต้องทำข้อมูลตรงนี้ให้ชัด ถูกต้
ซึ่งไม่ได้ยากเกินไปก็แค่พอขานขึ้นมาแล้วเห็นคุณก็แยกไว้
แล้วคุณก็ไปนั่งนับให้มันดีว่าที่มันเสีย

คือเมื่ออาจารย์เอกพันธ์จากมหิดลเนี่ยนะคะบอกว่ามันอาจจะมีกรณีที่
ผิดทั้งซองผิดทั้งบัตร
แต่เพราะเอิญว่าซองกับบัตรตรงกันแล้วไปถูกเขตแล้วได้นับ
ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยบัตรน่ะเป็นบัตรดี

ท่านตั้งข้อสังเกตไว้บอกว่าซองไม่น่าจะผิด

ซองมันเขียนมือป่ะ น่ากังวลคือน่าเขียนคือเขียนมือคืออย่างนี้
เราเข้าใจกันตลอดว่าหน้าซองเนี่ยจะจ่าหน้าที่อยู่หรือรหัสไปรษณีย์ของที่ที่จะส่งไปรับ
เออเพราะตัวเลขมันเท่ากันเลย กับรหัสไปรษณีย์ใช่ มันคือห้า ห้าหลักใช่ไหม
แต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์จากวันที่ สิบเจ็ด ที่มีคนไปเลือกตั้งแล้วก็ถามกันมาเยอะมากเลยเนี่ย
คือเขาถามว่าตกลงเลขนี้มันอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เลขรหัสไปรษณีย์บ้านเขาที่เขาจำได้ อ่า
นะครับแล้วหลายคนเนี่ยก็ได้ทักท้วงเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่านี่ไม่ใช่รหัสไปรษณีย์ของเขา
แต่เจ้าหน้าที่อธิบายว่ามันเป็นรหัสใหม่คือรหัสเขตเลือกตั้งไม่ใช่รหัสไปรษณีย์
และเป็นรหัสเขตเลือกตั้งที่เจ้าหน้าที่คิดขึ้นมาซึ่งเราไม่เข้าใจ

ดังนั้นเนี่ยประชาชนจึงไม่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบว่าจ่าหน้าได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่า
ซึ่งถ้าเจ้าหน้าที่ถูกแล้วเราเข้าใจผิดเองอันนี้ไม่มีปัญหา
แต่ประเด็นคือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่

แล้วไปเข้าใจเหมือนบัตรเลือกตั้งว่ารหัสอะไรก็ได้บัตรอะไรก็ได้
ในจังหวัดเดียวกันแล้วจ่าไปแล้วเราก็ไม่รู้อีก
มันก็ไปผิดเขตมัน ก็ถูกถูก นับมันก็เสียหมดกลายเป็นบัตรเสีย ทั้งหมด
เอาเป็นว่าคืออันนี้คือคิดในกรณีที่ถ้ามันมีปัญหามากสุดนะคะ
คุณผู้ชมคิดในกรณีถ้ามีมากสุดอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ
กรณีเขียนซองผิดนะคะ เราคาดหวังว่าวันที่ยี่สิบสี่
จะมีปัญหาน้อยที่สุดหรือเป็นศูนย์แล้วยิ่งดีใหญ่
เพราะว่าสิทธิของพี่น้องประชาชนแต่ละเสียงเนี่ยมันเท่ากันทั้งหมดนะครับ
มันไม่ใช่ว่าคนมีตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตแล้วเสียงจะมากกว่า
ผมคิดว่าเราควรที่จะคือกรกตไม่ใช่เรา
กรกตควรที่จะทำให้กระบวนการไปใช้สิทธิ์ของประชาชน
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
สามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง
แล้วก็เป็นไปอย่างถูกต้องเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ก่อให้เกิดปัญหาและทำให้คนอื่นมาร้องโมคะ
โดยเฉพาะอย่าเปิดช่องให้ศรีสุวรรณมาร้องโมคะ

ถ้าอยากได้พื้นที่ในการชี้แจงเพื่อให้วันที่ ยี่สิบสี่ มันราบลื่น
ติดต่อไทยรัฐได้ค่ะถามตรงให้พื้นที่เลยนะคะ

เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีดีเบตปิดท้ายสุดท้ายของไทยรัฐนะคะ

เพราะว่ารู้กันมาทุกสื่อช่วยกันนะคะ
พรุ่งนี้จะถามว่าถ้าเป็นนายกจะทำอะไรบ้าง

ย้ำนะคะเราเราได้เชิญคนสำคัญสำคัญที่ลงในนามแคนดิเดตนายกของทุกพรรคนะคะ
เชิญนะคะส่วนมากี่คนพรุ่งนี้ทราบ
วันนี้ขอบคุณคุณศรีสุวรรณและคุณยิ่งชีพมาก

และลาไปเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ